เรื่องนี้ผมชวนคุณผู้ชมและคุณมินช่วยผมดูหน่อย

แล้วร้านนี้เพิ่งมีคนตายไปก่อนหน้านั้นไม่นาน

หมาเห่าหมาหอนดังระงมเลยอะ

ที่วงอ๋อนี่นี่ ให้ใกล้ๆและเป็นภาพเต็มจอวงกลมสีแดง

แล้วมันลอยไปลอยมา

แล้วจุดนี้เป็นร้านสนุกเกอร์ที่เพิ่งจะมีคน
มาเล่นสนุกแล้วก็ตายไปก่อนหน้านี้เองนะครับ

มีมีภาพเขาบอกว่าเป็นหมาตัวสีขาว
เดินอยู่แถวด้านตรงนั้น

นั่นแหละว่ามันมีควันลอยไปลอยมาอยู่ข้างหลังเนี่ยฮะ

บางคนเขาบอกว่าเพ่งดูแล้วแหมคุณคิงคุณมิ้นมัน
คล้ายกับร่างคนเหมือนกันนะเหมือนจะมีแขนมีขา
แต่ผมยังมองไม่ชัดถึงขนาดนั้นนะฮะ

เขาบอกว่าบ้านเนี่ยเปิดเป็นสนุกเกอร์นะ

จู่ๆเกิดกลุ่มควันบวกกับดึกสงัดบวกกับห
หอนแหมมันเข้าพล็อตหนังผีมากเลย

ใช่ผีหรือเปล่าเนี่ยมุมความเชื่อก็มองได้
แต่อีกมุมหนึ่งมุมวิทยาศาสตร์อาจารย์ออสครับ

ตัวนี้ไม่ชัดเจนว่าเป็นแมลงนะครับ

อาจจะเป็นหยักไย่นะครับ

เงาเหมือนควันสีดำ
ลอยเข้าไปในประตูนะครับ

เป็นสิ่งที่รบกวนหน้ากล้องแน่นอนนะครับ

ที่ ไม่ได้มีความหนาแน่นสูงนะครับ

หรือว่าเป็นตัว สัตว์นะฮะ

แต่ว่ายังมองเห็นเป็นทึบอยู่นะฮะ
แล้วก็ เคลื่อนที่นะฮะอาจจะ
อาจจะจากแรงลมนะ

แล้วแต่วิจารณญาณครับผม